ช่วงนี้คุณผู้ชมฮะช็อปดีมีคืนเขาเริ่มแล้วนะ
เริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วฉะนั้นถ้าซื้อสินค้าอะไร
หรือว่าเติมน้ำมันอย่าลืมขอใบกำกับภาษีด้วย
แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่คนกลัวว่าเฮ้ยมันจะหายไปหรือเปล่า
หลังปีใหม่อากาศหนาวอะยังอยู่นะติดตามในเช้านี้ต้องรู้
กันก่อนเลยจะได้ไม่เสียสิทธิ์กันคุณผู้ชม

เริ่มแล้วเมื่อวานนี้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
และจะยาวไปจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์
โดยถ้าซื้อสินค้าหรือบริการนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามจริง

แบ่งเป็นค่าสินค้าหรือบริการที่มีใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบไม่เกิน สามหมื่น บาท
โดยสินค้าที่สามารถร่วมโครงการช็อปดีมีคืนได้มีอะไรบ้างล่ะคุณผู้ชมมาฟังกัน
มีพวกสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้าก็รวมอยู่ด้วยนะ
แล้วก็การเติมน้ำมันรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ลดหย่อนภาษีได้ครับ
แต่สินค้าที่ไม่ร่วมโครงการก็จะมีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์บุหรี่รถยนต์หนังสือนิตยสารบริการนำเที่ยวค่าโรงแรมค่าตั๋วเครื่องบินและค่าสาธารณูปโภคครับ
ฉะนั้นก็อย่าลืมขอใบกำกับภาษีไว้จะเก็บไว้ยื่นภาษีต้นปี หกเจ็ด นั่นเองนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องเตือนให้รู้กันครับโดยตำรวจปราบรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
เตือนมุกใหม่นะมุกใหม่ของมิจฉาชีพเขาจะมาหลอกลวงจ้องจะดูดข้อมูลคุณโดยเฉพาะคนที่ใช้บัญชีธนาคารกรุงไทย
แล้วก็จะมีลิงก์ปลอมคุณผู้ชมให้กดเข้าไปตรวจสอบเพื่อจะแก้ไขรหัสผ่านได้มาแบบนี้ได้ข้อความมาแบบนี้พึงระวังไว้เลยนะครับว่าเป็นของปลอม
ส่วนเทศกาลปีใหม่ครับ ธรรมชาติก็ยังมอบอุณหภูมิเย็นๆให้กับเราอยู่ครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังปกคลุมประเทศไทยครับทำให้มีอากาศเย็นถึงกับหนาวแล้วก็มีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยภาคเหนือ
อากาศเย็นถึงหนาวเลยนะครับ มีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ยอดดอยหนาวถึงหนาวจัดเลยครับ อุณหภูมิ สามถึงสิบเอ็ด องศา
อีสานก็หนาวและลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศา
ยอดภูนี่ไป ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเลย
ภาคกลางและตะวันออกครับก็เย็นกับมีลมแรง

มีลมแรงอุณหภูมิ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสครับ